คนร้ายเนี่ยขับรถเก๋งมาครับ

ใส่ร้านประดับยนต์นะครับ
ที่อยู่ริมถนนคุณผู้ชมดูรอยกระสุนสิ

มาน้องมาดูมานี่คือความเสียหาย

ทะลุกระจกแตกด้วย หลังเกิดเหตุ

พบว่ามีร่องรอยการยิงเก้านัด

เล่าบอกว่าเขาเปิดร้านมาสองปี

รถเก๋งนะน่าจะเป็นแจ๊สสีดำ

แล้วก็ยิงใส่แล้วก็หนีไป
เขาเนี่ยไม่มีเรื่องขัดแย้งกับใครเลย
ตอนนี้เนี่ยนะฮะทางร้าน

ราคาถูกระวังตัวหน่อยนะ

ขึ้นตอนตีสองยี่สิบสี่นาทีครับผมได้ยินเสียงหน้าร้านครับแล้วก็ปั้งปั้งปั้ง

ประมาณแปดถึงเก้านัดนะครับ
โทรมาข่มขู่
ว่าโทรมากวนอะไรไหม

แซวๆครับ ลูกค้าแซว

ส่วนลูก
จ้างที่นอนอยู่หน้าร้านเล่าบอกว่าได้

นัดมากเลยเขากับแฟนเนี่ยนะฮะ

เจอรถคันก่อเหตุแล้วครับ ตีหนึ่งกว่า
ตีสองนี่แหละครับ อ่า ตีสองยี่สิบสี่ ตาม นั่นแหละครับ
ก็ได้ยินเสียงยิงอีกสองนัดผมก็รู้สึกตัวแล้ว

ต่อมาก็ยิงรัวเข้ามาเลย

ตรงนี้ครับยังไม่กล้าขยับตัวไปไหน ครับหมบ เอา กำบังที่โซฟานี่แหละครับ คือนอนราบอยู่กับพื้นเลย

ที่ติดตามคดีฝากพี่เพื่อนนะฮะใคร

กระบังขาเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ

กิจไม่ก็ความแค้นส่วนตัวครับ